ว่าถ้าเราแยกกันอยู่มันจะดีกว่า

ขอบคุณสำหรับกำลังใจมากๆเลย

ขอพักโสดแบบยาวๆเลย
มันก็มีแบบนิดหน่อยตามภาษาผู้ชาย
แต่ว่าถ้าถามว่าไปคุยเป็นจริงเป็นจังไม่มีครับ
มาไลฟ์สดบ้านกูแล้วก็บอกว่า
ถ้าใครจะคบกับผู้หญิงคนนี้คิดดีๆ
แล้วประเด็นคือ กูอยู่กับลูก
มาบ้านกูตอนนี้มาบอกกูว่ามาหย่าตอนนี้เลย
เฮ้ยซึ่งเรื่องหย่ากูหย่าอยู่แล้ว
แต่ประเด็นคือทำไมต้องมาพูดตรงนี้
ทั้งที่กูกำลังจะพาลูกไปฉีดวัคซีน
ความสุภาพบุรุษไม่มี

กำลังไปหย่าแล้วนะคะ นางขับรถตามมาจากโคราช เพื่อมาหย่า
บ

จะบอกว่านัทอะไม่ได้เอาค่าเลี้ยงดูจากโชคเลยแม้แต่บาทเดียว คือหลังจากที่
หย่ากันโชคไม่ต้องมาส่งเสียลูกเลยแต่ว่าลูกจะอยู่ในความดูแลและความ
ตัดสินใจของนัททั้งหมดค่ะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่โชคจะต้องยกให้ก็คือ
บ้านหลังนี้ที่เราสร้างด้วยกันมา ต้องบอกก่อนนะคะว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่
เงินแค่เงินสองคนที่เราสร้าง เป็นเงินของคุณยายด้วยหนึ่งล้านกว่าบาท
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยขอให้เป็นทรัพย์สินของลูกเพราะนัทจะไม่มีทาง
เอาบ้านหลังเนี้ยไปแปลงเป็นเงินสดอยู่แล้ว คือเมื่อลูกบรรลุนิติภาวะ
บ้านหลังนี้จะเป็นของลูกทันที คือบ้านที่เราสร้างด้วยกันมานะคะ
ไม่เกี่ยวกับบ้านอีกหลังนึงแต่บ้านที่เราสร้างด้วยกันมาเนี่ยแหละที่คุณยายช่วยไปหนึ่งล้านกว่าบาท
ก็ต้องบอกแบบนี้ด้วยว่าจริงๆไม่ใช่เงินของเราแค่สองคนเท่านั้นคือเงินในส่วนของนัทต้องเยอะกว่าอยู่แล้วค่ะ
ก็คือจะแจงแบบนี้แล้วก็ หย่าแล้วเรียบร้อยเป็นที่แน่นอนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจมากๆเลย แล้วก็ จะบอกว่าคงจะเข็ดกับความรักไปอีกนาน ขอพักโสดแบบยาวๆเลย
ถามที่ผ่านมาเคยมีไหมมีอันนี้ยอมรับมันก็มีแบบนิดหน่อย
ตามภาษาผู้ชายแต่ว่าถ้าถามว่าไปคุยเป็นจริงเป็นจัง
ไม่มีครับ ตรงนั้นไม่มีแน่นอน